มาดูเรื่องจริงที่ยิ่งกว่านิยายกันหน่อยนะคะ
พลังของโลกโซเชียลแล้วก็พลังของความมีน้ำใจของเพื่อนมนุษย์นี่แหละ
ที่ทำให้ฝาแฝดที่เขาพลัดพรากจากกันไปนานถึงสี่สิบห้าปี

เรื่องราวแห่งความประทับใจนี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ

คนนี้แหละคือฝาแฝดที่พลัดพรากจากกันไป
จากกันไปนานยังดูเหมือนไม่ค่อยจะเหมือนกันเท่าไหร
ใช่คนนึงชื่อคุณบ๊อบอีกคนชื่อคุณบุญชู

เล่าให้ฟังกันก่อนค่ะเรื่องที่ถูกแชร์กันไปทั่วเมืองเชียงใหม่เลยนะคะ
คนที่เปิดเผยเรื่องนี้ก็คือคนที่ประสานที่ทำให้ทั้งคู่ได้เจอกันนี่แหละ
คุณพิชามนพัดศรปฐุมลักษณ์หรือว่าคุณหลินค่ะ
คือเขาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กเนี่ยบอกว่า
เริ่มจากวันที่สามสิบพฤษภาคมมีเพื่อนส่งข้อความมาทางไลน์
ขอให้ช่วยตามหาพ่อแม่และญาติพี่น้องของคุณบ๊อบ
ซึ่งถูกขอไปเลี้ยงที่ประเทศเดนมาร์คเมื่ออายุได้เพียงแค่สิบเดือน
จากนั้นก็มีการแนบเอกสารเกี่ยวกับการแจ้งเกิดมาให้ทางอีเมลด้วย
เธอก็นำข้อมูลที่มีอยู่ไปปรึกษากับรองประหลัดเทศบาล
เพื่อจะขอตรวจสอบข้อมูลทางทะเบียนราช
โดยค้นหาจากบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งสอง หมู่สอง ในตำบลอมก๋อย อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่
สืบสาวราวเรื่องไปจนมารู้ว่าบ้านเลขที่นี้เนี่ยตอนนี้มีคนอาศัยอยู่สองคนค่ะ
คนหนึ่งคือนายบุญชูซึ่งก็คือฝาแฝดของคุณบ๊อบที่พรากจากกันไปนี่แหละ
นายบุญชูปัจจุบันอายุสี่สิบหกปีแล้วนะคะ
ส่วนอีกคนนึงก็คือลูกสาววัยหกขวบค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการหาข้อมูลของพ่อแล้วก็แม่ของคุณบ๊อบด้วย
แต่ว่าหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะคะก็เลยคิดว่าอาจจะเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
จากนั้น สามสิบเอ็ด พฤษภาคม คุณบ๊อบบินมาเลยนะคะจากเดนมาร์ก

จากนั้นคุณหลินแล้วก็เพื่อนก็ช่วยประสานกันหารถรา
พากันไปถึงที่อมก๋อยและหนึ่งมิถุนายนค่ะ
เมื่อวานนี้คุณบ๊อบได้เจอกับคุณบุญชู
ฝาแฝดที่พลัดพรากจากกันไปนาน
ทั้งสองเนี่ยเจอหน้ากันปุ๊บดีใจมาก

ถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงบ้าง

แต่สายใยอะเนาะมันก็ยังผูกพันกันอยู่

ก็มีเพื่อนแล้วก็มีพวกคุณหลินที่ช่วยประสานกันนี่แหละ

แล้วก็เนี่ยมีการทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือ

ทั้งชื่นมื้นทั้งเต็มไปด้วยความสุข

ว่ามีประวัติความเป็นมากันอย่างไร

แม่ก็เสียชีวิตหลังคลอดฝาแฝดได้เพียงสองเดือน
หลังจากนั้นป้าเป็นคนเลี้ยงดูทั้งสองคน

แต่ด้วยทางบ้านมีฐานะยากจนค่ะ
ต่อมาทางผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางเป่า
ก็มาแจ้งว่ามีบาทหลวงชาวเดนมาร์ค
ต้องการได้บุตรบุญธรรมไปเลี้ยงดู

โดยยกเด็กฝาแฝดคนที่ชื่อบ๊อบ
ซึ่งขณะนั้นตัวเล็กร่างกายไม่สมบูรณ์
ให้บาทหลวงเนี่ยนะคะนำไปเลี้ยงดูค่ะ
ส่วนภารกิจในการช่วยคุณบ๊อบตามหาครอบครัวครั้งนี้
คุณหลินที่เป็นตัวตั้งตัวตีเหมือนกันนะ
หลายส่วนงานหลายหน่วยงานเลย

มีตั้งแต่เจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่

พยาบาลสำนักงานสาธารณสุขเพื่อนแล้วก็ชาวบ้านอำเภออมก๋อย
ทุกคนที่เอ่ยกล่าวมานี่แหละ
คือคนที่มีส่วนร่วมในการที่ทำให้สองครอบครัวได้กลับมาเจอกัน
คุณบ๊อบเขาก็ฝากขอบคุณผ่านผู้โพสต์คือผ่านคุณหลินเนี่ย
ไปถึงทุกคนที่ช่วยกันตามหาครอบครัวของเขาในครั้งนี้ด้วยนะคะ

ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะพลัดพรากกันมานานได้มาเจอหน้ากันสักทีนะคะ